เอาไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของอาหารการกินเหมือนกัน
ชื่อชื่อของเมนูชื่อของแกงนะฮะจะเรียกซ้ำๆเดิมมันเบื่อแล้ว

เป็นเรียกชื่อนี้ดีกว่าเรียกว่าชื่อแกงใหม่ใช้ไหล่สุดเลยค่ะ

ปาด อืมแกงหนู อืม

แกงนี่มันอะไรเนี่ยแกงดิสนีแลนด์
อ่านี่เป็นชื่อใหม่

แต่ชื่อต้นฉบับออริจินัลนั้น

แหละค่ะคุณผู้ชมหนูนี่แหละเอามาทำเป็นแกงทำเป็นอาหาร

มากันทั้งสวนสนุกเลยทีเดียว
ก็ด้วยความที่พี่เขาเป็นชาวต่างชาติ
ก็ไม่รู้จะเรียกยังไงก็เรียกแบบที่เข้าใจกันเป็นที่รู้จักกันทั่วโลก
โอ้โหก็ถือว่าเป็น ก็ได้เมนูใหม่นะ
แปลกของการเรียกชื่อที่บางทีบางคนแบบเรียกตรงแบบไม่กล้ากิน
แต่พอเรียกแปลกเรียกชื่อใหม่เออเอามาลองสิ
พอที่ทานแล้วอร่อยติดใจ
เวลาฝรั่งเขาใช้สำเนียงอีสานเนี่ยนะเฮ้ยดูน่ารักนะคุณว่า
น่ารักแซ่บ

สำเนียงเขาจะแบบแปลงหน่อย น่าเอ็นดูน่าฟัง ใช่ไหม นะคะ